คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ยเล่าเป็นเหตุอีกแล้วนะคะ
ครับพ่อลูกโก๊งเหล้ากันกินเหล้าขาวกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
อ่าสุดท้ายนะด้วยความเนอะน้ำเปลี่ยนนิสัยขณะเป็นพ่อลูกกันนะคะ
ครับดื่มเหล้าด้วยกันทะเลาะกันพ่อเอามีดแทงลูกตายคาที่
ดูสิคะต้นเหตุจากเหล้า บ่ายสองโมงวันนี้ตำรวจสภ.จักราชไปตรวจสอบค่ะ
พ่อแทงลูกตายนะคะที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้เสียชีวิตคือนายสุรชัยอายุสี่สิบห้านอนหงายใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อ
ถูกแทงที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผลใกล้ใกล้กันมีมีดเปื้อนเลือดตกอยู่นะคะ
แล้วก็มีขวดเหล้าวางอยู่บนโต๊ะมีแก้วเป๊กอีกสองใบ
คนก่อเหตุคือพ่อค่ะนายทองดีอายุเจ็ดสิบแล้วนะครับ
ก็นั่งรอมอบตัวสภาพคือเมาแอเลย ให้การวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่อง
จับใจความได้แค่ประมาณว่านั่งดื่มเหล้ากันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ผู้ตายก็คือลูกชายนี่แหละผมนี่แหละก่อเหตุประมาณนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วคนที่ร่วมโก๊งเล่ากันด้วยเนี่ยมีนายสมนึกอีกคนนึง
เป็นเพื่อนร่วมวง แล้วตัวพ่อเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้นะคะ
บอกว่านั่งดื่มกันไปดื่มกันมาผมเป็นพ่อก็สอนลูก
สั่งสอนลูกชายว่าช่วยงานบ้านด้วยนะ แล้วไปหางานทำก็ดีนะ
จะได้มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวสอนไปสอนมาลูกชายด่ากลับ
พ่ออ้างแบบนี้นะคะพ่อก็เลยเดินไปหยิบมีดปอกผลไม้ที่อยู่ในครัว
หยิบมาตอนแรกยังไม่ทำอะไรเอามีดมาวางบนโต๊ะก่อน
ยังไม่ทำอะไรคุยต่อสอนลูกต่อ แต่ลูกด่าพ่อกลับ ครับ
พ่ออ้างว่าลูกด่าพ่อว่ามึงเป็นใครจะมาสั่งสอนกู
พ่อก็บอกว่าอ้าวก็เป็นพ่อไงก็เลยโมโหบันดาลโทษะ
เอามีดที่วางอยู่บนโต๊ะแทงลูกไปทีหนึ่งลูกตายนะคะ
พ่อเองก็บอกว่าก็ยอมรับชะตากรรมยอมรับโทษตามกฎหมาย
ก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกับลูกชายแล้วก็ถูกทำร้ายมาตลอด

ก็ไม่รู้พูดพูดเดียว แล้วก็แทงเลย ทิ่มเลย แทงไปกี่ที เออแทงเลย ทิ่มเลย ทีเดียว แล้วแล้ว
พ่อก็มองไว้ตีตีเมื่อไหร่
หมายเหตุแล้ว เพราะมันหลายครั้งเลยไง หลายครั้งแล้วเอากระบองมา
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โอ้โหแล้วข้อหานี้ก็โทษหนักนะคะ
อย่างน้อยคุกนี่ยี่สิบปีอะไรแบบนี้
แล้วพ่อเองก็อายุเจ็ดสิบแล้วด้วย
แต่พอไปโรงพักพ่อก็สั่งเมาแล้วล่ะสั่งเมาปุ๊บก็เปิดใจกับทีมข่าวว่า
ลูกชายคนนี้เพิ่งมาอยู่กับพ่อได้ปีนึงคือลูกสาวอีกคนขอว่าให้พี่ชายมาอยู่ด้วยได้ไหม
จะได้มาช่วยกันดูแลพ่อ พ่อเองก็มีโรคประจำตัวเส้นเลือดในสมองตีบ
แต่พ่อบอกว่าแทนที่ลูกชายมันจะมาดูพ่อแต่กลายเป็นพ่อต้องดูลูกซะเอง
ทะเลาะกับลูกชายบ่อยมาก แล้วลูกชายชอบน้อยใจว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากัน
คือด้วยความที่ว่าลูกชายกับลูกสาวเป็นลูกคนละแม่
แล้วก็ตัวลูกชายอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินสองไร่กดดันให้พ่อโอนให้เป็นชื่อเขา
วันเกิดเหตุลูกชายคนนี้ก็พูดเรื่องนี้อีกแล้วก็ท้าทายอีกบอกว่าเนี่ยเป็นนักฆ่าจากกำแพงเพชร
เป็นนักฆ่าพญายมอะไรก็ไม่รู้ พ่อบอกว่าพ่อก็นึกในใจว่าอะไรกันเนี่ย
ลูกชายพ่อมันจะแน่สักแค่ไหนมาท้าทายพ่อ พ่อยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าให้ตายนะคะ
แค่จะสั่งสอนบอกว่าแทงไปทีเดียวเองแล้วพ่อก็บอกว่าเอาจริงมันก็ไม่ใช่เป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอลอย่างเดียวด้วยแหละ
โมโหลูกจริงด้วยแหละก็พูดจาไม่เข้าหูกัน
ก็หลายเดือนแล้วนี่บันดาลโทสะ
อืม เถียงกันยังไงถึงขั้นลงมือพ่อ โอ้

เมื่อวานนี้ก็มันก็เมาอยู่ไง

พ่อถามจริงถ้าไม่กินเหล้าพ่อจะทำไหม

ไม่ได้เกี่ยวกันเลยมันเช้ากินแป๊บเดียวอาบ
บอกให้เนี่ยขับหน้าไฟ
ทีนี้ค่ะอย่างที่พ่อให้ข้อมูลว่า

ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับนายสมนึกคนนี้

เป็นเพื่อนร่วมวงเล่าแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่พ่อแทงลูกเนี่ยนะ

จังหวะนั้นผมหันไปทางอื่นพอดี

แต่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
ทนกันแล้วพ่อเขาละ เหลือทน หลายหนยังไงคะ มาหลายหนแล้วมาหลายหน หลายหนกินเหล้า
เมาแฝะพ่อเขาไงก็ไม่รู้เขาละกิน

ทั้งคืน พ่อก็รำคาญ

สองคนพ่อลูกทะเลาะกันบ่อยจริงค่ะ ใส่เสียงดังบอกอย่างเนี้ย
ยิงตายอย่างหมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นนัก
พอเมาปุ๊บเขาบอกเขาจะเคยเป็นนักฆ่าอะไรอย่างนี้
ถึงได้มาพูดว่า มันเบื่อเบื่อเหลืออดแล้ว

น้าก็แก่แล้วน้าก็ไม่กลัวแล้วบอก
แกก็บอกอย่างนี้

ผู้เป็นพ่อคนนี้ก็ไม่ใช่เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไร

อายุก็เยอะแล้วเนาะอายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ
ไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวหลายอย่าง

ไม่เคยมีเรื่องแจ้งเข้าไปนะ